กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ

บรรยากาศที่ผ่านมานะครับของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
รอบสุดท้ายนี่บรรยากาศสุดมันเลยนะครับ
เพราะว่ากองเชียร์นะฮะเข้าไปเชียร์กันแน่นขนาด
ไม่ว่าจะเป็นที่ราชมังคลาหรือที่ญี่ปุ่นนะครับ
ทำให้นักเตะไทยฮึกเหิมมีพลังแสงนะฮะ
วิ่งไม่มีหมดวิ่งสู้ฟัดวิ่งไม่คิดชีวิต
เพราะว่าแรงเชียร์จากกองเชียร์ทีมชาติไทยนั่นเอง
คุณคือนักรบคนที่สิบสอง
และคำนี้เองฮะนักรบคนที่สิบสอง
จึงเป็นคอนเซ็ปต์ของเสื้อทีมชาติไทยตัวใหม่ตัวนี้
เราไปดูกันดีกว่าว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในเสื้อชุดใหม่ทีมชาติไทยนั้นมีอะไรกันบ้าง
ครับสวัสดีครับผมวิสันวรรณศักดิ์ศรีสกุลครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัท วอริกซ์ สปอร์ต จำกัดครับ
ที่มาที่ไปของการออกแบบ ชุดแข่งทีมชาติไทยนะครับ
เราได้แรงบันดาลใจจาก ช้างศึก
ถ้าพูดถึงช้างศึกเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยก็เราหมายถึงทีมชาตินะครับทีมชาติไทยนะครับ
แต่ถ้าเราพูดถึงช้างศึกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมีเยาวชนที่อาจจะไม่ทราบหรือไม่เคยทราบประวัติศาสตร์นี้มาก่อน
เราจึงอยากนำเรื่องราวนี้มาเล่าผ่านเสื้อนะครับ
ที่เสื้อนี่ไม่ใช่แค่เสื้อหนึ่งตัวที่เปียกเหงื่อแล้วถอดซักหรือเราเป็นเสื้อฟุตบอลสีสัน
แต่เป็นการเล่าเรื่องวัฒนธรรม เป็นงานศิลปะที่อยู่บน เครื่องนุ่งห่มเวลาเราไปแข่งกับต่างชาติเนี่ยมันก็จะต้องบอกเล่าถึงวัฒนธรรมความเป็นไทยความศรัทธาต่างๆออกมาครับ
ชุดเหย้าที่เรา ตั้งชื่อให้เนี่ยก็คือ ชัยยานุภาพ ก็เป็นชื่อของช้างศึกของสมเด็จ
พระนเรศวร ชุดเยือนเราตั้งชื่อชุดเยือนของเราเนี่ยใน
ชุดสีขาวเนี่ยว่าปราบไตรจักรชื่อปราบไตรจักรเนี่ยเป็นชื่อของช้างศึกของ
พระเอกาทศรสชื่อว่าเจ้าพระยาปราบไตรจักร เราจึงตั้งชื่อ
ชุดเหย้าและชุดเยือนตามช้างศึกที่เป็นช้างศึกในประ
ศาสตร์ไทยสองเชือกนี้ครับ สีของชุดแข่งขันของทีมฟุตบอลทีมชาติ
ไทยในปีนี้นะครับเราให้เป็นสีดำและสีขาวเนื่องจากเป็น ปีแห่งการไว้อาลัย
นะครับเราก็เชื่อว่าในใจของคนไทยทุกคนเนี่ยเรามี การถวายความ
จงรักภักดี แล้วก็เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนสมควรที่จะกระทำครับ
ชุดแข่งช้างศึกทีมชาติไทยปีนี้นะครับมีรายละเอียดที่เราเส
อยู่ในตัวเสื้อที่มีความหมายที่ดีนะครับ เช่น ที่แขนเสื้อนะครับทั้งสองข้าง
จะมีลวดลายคล้ายเกลียวเชือกพันอยู่รอบแขน สิ่งที่เราสื่อสารก็มาจากที่มา
ของผ้าประเจียด ที่นักรบในยุคโบราณเนี่ยได้ใช้มัดข้อ
มือเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ สื่อถึงความสามัคคีกลมเกลียวระหว่างคนในชาติ ระหว่างแฟนบอลกับนัก
ฟุตบอล เป็นการร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมกัน ไม่ว่าฟุตบอลจะผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไร แต่เรายังคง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
เสื้อเกราะของสมเด็จพระนเรศวร ว่าเสื้อเกราะของพระองค์ท่านเป็นอย่างไรแล้วเรานำแบบเหล่านั้นมา กลมกลืนกับเสื้อแข่งฟุตบอลในยุคสมัยปัจจุบันแล้วยังดูทันสมัยน่าใส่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
รุ่นหลังฟังผ่าน การออกแบบ ลายผ้าถุงแม่เนี่ยในโบราณ
เรียกว่าชายพระถูแม่ที่ติดไปกับเสื้อเกราะนักรบเวลาออกรบ

เป็นสิ่งที่ให้สัญญากับแม่ว่าจะรักษาชีวิต
และนำชัยชนะกลับมากราบเท้าแม่
นั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนักรบไทยแต่โบราณเนี่ย
ได้มีสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์

ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เยาวชนไทย
ควรจะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้

ที่จะให้เกียรติผู้หญิง
ให้ความกระตันยูต่อบิดามันดาครับ
เราได้มีที่มาที่ไปในเรื่องของแฟนบอล
เป็น ที่ตั้งนะครับแฟนบอลเนี่ยเป็นเสมือน
ประธานสโมสรฟุตบอลทีมชาติไทย
เราจึงนำแคมเปญนักรบคนที่สิบสองเนี่ย

กับนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทย

โดยเราก็จะเชื่อม แคมเปญนี้
ระหว่างแฟนบอลกับนักฟุตบอล
ร่วมกันในอีก สี่ ปีข้างหน้านี้ครับ
ปีนี้เป็นโอกาสเดียวที่คนไทย

สีดำเป็นสีที่เราไม่ต้องพูดว่ามันคืออะไร
แต่เป็นสีที่หลอมรวมจิตใจคนทั้งชาติ
และจะอยู่ในใจของคนไทยตลอดไป
เป็นการแสดงพลังของแฟนบอล
ที่จะส่งกำลังใจไปให้นักฟุตบอล
ในการสู้ศึก
ไม่ว่าท่านจะเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้าน
หรือจะเป็น คนที่ทำงาน ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

เมื่อท่านใส่เสื้อ ฟุตบอล
ท่านมีความเท่าเทียมกันท่านมีความศรัทธาที่เท่ากัน
นั่งอยู่ในสนามข้างกัน
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มีค่าในใจของแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ
และนี่แหละครับคือพลังแฝงและความลับที่อยู่ในเสื้อตัวนี้
เสื้อทีมชาติไทยตัวใหม่
ท่านผู้ชมคนไหนยังไม่มีนะฮะไปหามาสวมกันได้นะครับ

วันเสาร์นะครับแปดโมงตรงหลังเคารพธงชาติ

เจอกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ
ชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะเชียร์